วิกฤตข้าวยากหมากแพงบ้างอย่างที่เราบอกไปตอนนี้คือรับรู้กันแล้วแหละ
สินค้าคือแพงแพงเกือบทุกอย่างว่าอย่างนั้นเลยนะคะ
ที่ชนบุรีอาหารหลักของสาวหรือหลายคนที่ชอบทานส้มตำอย่างมะละกอ

จริงเพราะอะไรรู้ไหมตอนนี้เมื่อวานไปซื้อส้มตำกิน

เหลือเส้นมะละกอนิดเดียวใช่ไหมเอาเครื่องอื่นไปแทน
ส่วนมุกดาหารเกษตรกรก็เลยมีเมนูทางเลือก
เขามีหนูหันหอนออูหนู

ไม่ไม่ไม่ใช่ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่หมู หมูมันแพงไม่กินแล้วกินหนูดีกว่าเนี่ยค่ะหนูหันนะคะเกษตรกรผู้เลี้ยงหนู
มุกดาหารเขาเปิดเมนูทางเลือกใหม่ในยุคหมูแพงค่ะ
ใครอยากหาเนื้อสัตว์มาทดแทนแล้วเขาบอกรสชาติ
มันไม่ต่างกับหมู ก็นี่แหละหนูหันเขาบอกรสเด็ดหอมอร่อย จริงเหรอ
หนังกรอบเนื้อนุ่มนะคะขายที่มุกดาหารฟาร์มมหาชนเนี่ยค่ะ
นายมวลสุขพินิษฐ์อายุห้าสิบปีเจ้าของฟาร์มบอกว่ามาเถอะ
เชิญชวนพี่น้องประชาชนใครสนใจบ้างเมนูทางเลือกนี้
หนูหันนะคะกลุ่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาส่งได้ทั่วประเทศนะ
คุณจะอยู่จังหวัดไหนคุณก็กินได้และเอาไปทำได้หลากหลายเมนู
ผัดเผ็ดพริกแกงผัดกะเพราหนูทอดกระเทียมอ่อมหนูปิ้งย่าง
คือเอาไปแทนหมูได้หมดว่างั้น เขาบอกว่าถ้าได้ชิมแล้ว ค่ะ
คุณอาจจะลืมรสชาติเนื้อหมูเนื้อไก่ไปเลยก็ได้ โอ้ย
รูปนี้ ตอนที่หันไปแล้วไม่เป็นไร ตอนนี้มันยังเป็นเป็น
ฉันก็ไม่ไหวเหมือนกัน คือเมื่อกี้ตอนเห็นว่าย่างแล้วอะ
มันก็พอรับได้ เราก็ยังจินตนาการไม่ออกนะ
ตอนมันมาเป็นเป็นแบบนี้นะคะ อะส่วนขนาดที่จะเอามาทำเป็นเมนูหนูหันได้ต้องตัวขนาดไหน
ค่ะ เขาบอกอายุต้องสี่เดือนขึ้นไปค่ะ น้ำหนักจะอยู่ประมาณหกถึงแปดขีด อืม
วิธีทำต้องไปเผาไฟถอนขนให้สะอาดก่อนแล้วผ่าท้องเอาเครื่องในออก
เหลือแค่ตับจากนั้นล้างน้ำสะอาดอีกสองครั้งนำไปย่างบนตะแกงค่ะ
ย่างให้หนังมันตึงกรอบเป็นสีเหลืองก่อนแล้วก็เลาะหนังออกมาเหมือนหนังหมูหันเลย
ว่าอย่างนั้นแต่หนังหนูมันจะบางกว่าหนังหมูค่ะก็ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว
จิ้มซีฟู้ดเนื้อก็จะนุ่มอร่อยเขาว่าอย่างนั้นนะ
ดิฉันก็ไม่เคยชิมราคาขายต่อตัวประมาณร้อยบาท
และช่วงที่สี่เดือนที่ผ่านมาปรากฏว่ามีคนสั่งซื้อหนูที่ชำแหละพร้อมปรุงเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละหกสิบอะค่ะ โอ้โฮ
หารนะคะหนูพุกใหญ่ตัวใหญ่มากจริงๆ ใหญ่จริงๆคือใหญ่จนตกใจอะ
ตามเบอร์นี้เลยนะคะใครอยากจะลองนะเมนูหนูนะคะ
ส่วนที่ชนบุรีใครเป็นคอส้มตำโอ้ยใจคอไม่ดีเลย
ส้มตำคือมะละกอมันแพงปรับเพิ่มขึ้นสูงจากถุงละสิบกิโลกรัม
ที่เดิมขายกันอยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท อันนี้คือตัวมะละกอนะคะ
พุ่งขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบถึงสามร้อย บาท
ขึ้นราคาแบบก้าวกระโดดเลยจริงจริงนะคะทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
บนถนนศรีราชานครอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ไปสอบถามราคามะละกอจากพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยค่ะ ก็ไปพบนางสาวรัตนาพันธ์คำทอง
อายุสามสิบเก้าปีเจ้าของร้านส้มตำป้าเพียน เขาเล่าบอกว่าสินค้ามันแพงมาก
ต้นทุนก็เพิ่มกำไรมันก็น้อยลงอะค่ะถามว่ามีผลกระทบไหมก็กระทบแน่นอน
สำหรับสถานการณ์โควิดเนี่ยมันก็ขายลำบากอยู่แล้วลูกค้าก็น้อย
ทีนี้สินค้ามาแพงอีกเพิ่มราคาอาหารก็ไม่ได้อีกกลัวเสียลูกค้านะคะ
ก็เลยอยากฝากให้ภาครัฐมาควบคุมราคาสินค้าหน่อยอย่าให้มันสูงมากอย่าให้มันแพงมาก
เพราะว่าลงทุนก็เยอะแต่กำไรมันน้อยเขาอยู่ไม่ไหวนะคะ
เขาฝากมานะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าของมันแพงขึ้นทุกอย่างจริงค่ะ
หลังจากสั่งส้มตำแล้วเราก็กลับไปสั่งหนูหันแล้วก็มากินคู่กัน